ไปดูเหตุประทึกที่กาลสินคุณผู้ชม
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเมาสุรา
แล้วก็ความมีดวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาล
ไปไล่ฟันผู้ป่วยในโรงพยาบาลคุณผู้ชม
แล้วก็ไล่ฟันญาติของผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วย
รอปภก็วิ่งตามจับเอาไว้ได้ก็โชคดีนะ

ตำรวจภูทรเมืองกาลสินพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลกาลสิน
เข้าไปคุมตัวชายคนนี้เมาสุราคุณผู้ชม
เขาถือไม้ถือมีดปอกผลไม้เข้าไปไล่ทำร้ายญาติผู้ป่วย
คือญาติผู้ป่วยเขาก็จะไปพักไปนั่งไปนอนอยู่ที่บริเวณหน้าตึกศัลยกรรมในโรงพยาบาลกรสิน
ญาติหนีเอาชีวิตรอดกันคนละทิศคนละทาง

ขณะที่กำลังนอนเฝ้าญาติอยู่จุดที่พักบริเวณหน้าห้องหน้าตึกศัลยกรรมเนี่ย
ชายคนนี้เดินมาเอะอะโวยวายนะฮะไม่ได้มีใครรู้จักหรอก
แล้วก็ถือมีดมาวิ่งไล่คนไปมาจะฟันจะแทงเขาสุดท้ายก็ต้องวิ่งหนีกัน
จากนั้นจู่ชายคนนี้นะฮะก็เดินถือมีดเข้ามาบริเวณจุดพักของญาติที่เขานอนอยู่
พร้อมกับท้าตีท้าต่อยนะฮะ
ตนเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วก็รีบวิ่งไปแจ้งกับรอปภเพื่อให้เข้าไปช่วย
สุดท้ายก็จับตะคุบตัวคุมตัวได้ทัน เพราะดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
เราย่างมาย่างมาพอย่างมาวัดนี้เราจะตีตีผู้หนึ่ง
คนหนึ่งก็ได้แล่นหนี วันนี้ผมมานอนอยู่นี่ล่ะ ครับ บัดที่รุ่นผู้นี้มาบัดนี้แล้วที่มาขาผู้นี้บัดนี้ อืม บัดที่ทั่วไทยมาทั่วไทยที่ว่ามีมาแท่งผมอยู่นี่
พอจับได้นะก็ไปตรวจค้นดูกระเป๋าดูซิในตัวมีอะไรในกระเป๋ามีอะไร
บัตรประชาชนก็ชื่อนายมนูลชุ่มเย็นอายุสี่สิบปีก็เป็นชาวกำแพงเพชร
ในกระเป๋ามีมีดสั้นสองเล่มกันไกลหนึ่งด้าม
แล้วก็ยังคงพูดจาวกไปวนมาถามอะไรก็ตอบไม่ได้ไม่รู้เรื่องนะฮะ
ยังไม่สามารถจะให้การได้ตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไป
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักเมืองกรสินพร้อมนำตัวให้พนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็เมานะฮะ